เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ

จากกรณีนักเรียนเทคนิคศรีสะเกดเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่าวิญญาณคนตายน่าจะมาเดินวนเวียนในที่เกิดเหตุ
บางคนบอกว่าฝันเห็นกลุ่มผู้เสียชีวิตมาบอกว่าหิวข้าว
ก็เลยทำให้เห็นว่ามีคนเอาขวดน้ำอาหาร
เส้นไหว้วิญญาณผู้เสียชีวิตบริเวณฟุตบาทกันด้วย
นี่ฮะตรงนี้จุดที่โอ้โหเป็นศพมันหลายศพเลยนะฮะ
อยู่ตรงข้ามจุดเกิดเหตุก็จัดทำพิธีทำบุญเลี้ยงพระสิบสามรูป
เมื่อช่วงเจ็ดโมงครึ่งที่ผ่านมาด้วยนะคะ
แล้วก็มีการแจกข้าวสารห้าร้อยถุงอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ให้กับผู้เสียชีวิตทั้งสิบสามศพ

ให้กับพนักงานของบริษัทที่ประสบอุบัติเหตุ
ที่เสียชีวิตในจุดเดียวกัน
เป็นขวัญกำลังใจให้กับพนักงานในบริษัทด้วย
ทางด้านแม่ค้าร้านเป็ดย่างทองคำ

อยู่ที่ซอยกิ่งแก้วสามสิบเก้าทับหนึ่ง
ห่างออกไปประมาณสักแปดเก้าซอยเขาบอกว่า
เห็นข่าวช่วงช่วงเช้าเนี่ยหลังจากเกิดเหตุเขาบอกเขาสงสารมากเลย
วันรุ่งขึ้นเขาก็เลยให้มอเตอร์ไซค์รับจ้างนำข้าวไปวางที่เกิดเหตุ
แล้วก็ขอโชคขอลาบด้วยบอกว่าจะทำบุญไปให้
สุดท้ายเขาบอกว่าเขาได้บุญได้โชคได้ลาบกลับมานะ

ก็เลยเอาไปซื้อข้าวมาใส่บาทอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ทั้งหมดเลยค่ะ